อันดีไหมคะสลากออกรางวัลที่๑ทีไรแม่มันก็มีทั้งคนที่ดีใจและคนที่มีปัญหามีแม่ค้าคนนึงค่ะเธอบอกว่าเธอไปจองสลากออนไลน์เอาไว้กับแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะแล้วสลากที่เธอจองอ่ะมันถูกรางวัลที่๑งวด๑มีนาคม๒ใบเธอต้องได้๑๒ล้านใช่ไหมแม่ค้าติดต่อไม่ได้เลยทีนี้หายไปเลย

แต่เขียนชื่อสลักหลังไว้แล้วนะคือจองไว้แล้วว่าจะมาจ่ายคนขายกลับมาบอกว่า สลากขายไปแล้วขายให้คนอื่นไปแล้ว เนี่ยฉันต้องโดนโกงแน่ๆเลยเลยมาแจ้งความไว้เราส่งคุณวิมลวรรณธรรมภักดีลงไปคุยกับนางไพมณีเลยค่ะเธอบอกว่าเธอเนี่ยประกอบอาชีพค้าขายแล้วก็เป็นนางรำบวงสรวงที่วัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงเธอบอกว่าเธอจำได้แม่นมากเลยนะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์กำลังเตรียมตัวรำบวงสรวง

เพื่อนดูด้วยว่าเนี่ยฉัน ซื้อเลขนี้ไปทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย พอมีเงินสดแล้วก็พยายามจะติดต่อนางรัฐจะจ่ายเงินค่าลอตเตอรี่ที่จองเอาไว้ให้เธอบอกติดต่อเท่าไหร่ก็ติดต่อไม่ได้จนกระทั่งสองมีนาคมถึงติดต่อได้แล้วนางรัฐบอกว่าอ้าวลอตเตอรี่อันนั้นขายไปแล้วอะก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นรางวัลที่เท่าไหร่ไม่รู้ด้วยว่าค่ะ ถูกรางวัล
ที่หนึ่ง เธอบอกว่าไม่จริงแน่ๆเลยเธอต้องโดนโกงอะเธออะซื้อเลขห้าสามแปดเพราะว่ามันเป็นทะเบียนรถเธอแล้วก็เป็นปีเกิดลูกสาวแล้วเธอยังสาธิตให้ดูเลยนะว่าเนี่ยเธอไปชี้ก่อนพาคุณวิวันไปดูเลยว่าเนี่ยเนี่ยฉันซื้อเลขนี้จริงๆพิสูจน์ให้ ดูเพราะมันคือทะเบียนของฉันแล้วสาธิตให้ดูด้วยว่าวันนั้นเขียนสลักหลังตั้งชื่ค่ะอา อแบบนี้เลยเขียนชื่อตัวเองแบบนั้นแบบนี้เลย ทีนี้เธอตั้งข้อสังเกตแบบนี้ปกติเวลาสลากออกเนี่ยนะคะนางรัฐเนี่ยมักจะมาเก็บค่า
สลากที่เซ็นเอาไว้ อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยทำกันเป็นประจำค่ะ แต่ครั้งเนี้ยสามวันก็แล้วสี่วันก็แล้วไม่เห็นมาเก็บเงินเลยแถมติดต่อไม่ได้ เธอก็เลยเชื่อว่าสงสัยลอตเตอรี่ของเธอที่เธอเขียนสลักหลังไว้แบบเนี้ย นางรัฐต้องเอาไปเองแล้วแน่ๆเลย
พอตอนบ่าย เฮ้ยก็เลยนึกออกว่ากูซื้อลอตเตอรี่กับเขาไว้นี่หว่า ก็เลยโทรถาม
ถามหวยออกอะไรวะ ก็เลย ไม่ ถามเพื่อน เขาก็บอกว่ากูก็ไม่รู้มึงก็ดูเอาในเน็ตนะ ก็เลยไปเปิดเน็ตดูแปดสามห้าห้าสามแปดเอ้าหวยตรงนี้กูซื้อไว้นี่หว่า ก็เลย ถามเจ้าตัวเลยไหมคะ
ทวงถามไปน้องเขาก็เลยบอกว่า ขายไปแล้วเจ้าซื้อหวย
ซื้อลอตเตอรี่น้ำข่อยนะเจ้าจ่ายเงินข่อยหรือยัง เอา
ก็ยังมาจ่ายเลยเนาะคำเฮาซื้อเซนเอ้ยก็ยังบ่
เห็นเจ้า คันสั้นเจ้าก็หมดสิทธิ์ เอาเฮ็ดอย่างคือ
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์แล้วคำเจ้าบ่จ่ายเงินเวลาไปงานนี่
น้องเขาไปงานเป็นนางลำด้วยกัน เวลาไปงานน้องไป
ขายถ้าเราดูแล้วเออเราชอบเราก็ซื้อแต่ส่วนมากก็
จะซื้อสดค่ะแต่วันนั้นไปลำมันไม่ได้เอากระเป๋า
ลงจากรถ นั่นแหละค่ะ ที่ที่ซื้อเคยเหมือนกัน มีค่ะมี
นางลำเพื่อนลำด้วยกันก็เขาก็ขายแบบนี้เป็นประจำ
ปกติหลังจากหวยออกเขาจะมาเก็บตังค์ใช่เอาไปส่ง
ถึงบ้านเก็บตังค์ถึงบ้าน เงียบเลย
เราก็ ค่ะเราก็ทำไมเราถึงเงียบเพราะ
เพื่อนบอกว่ามึงอย่าตกใจเดี๋ยวมันตามไปเก็บมึงถึง
บ้านเละ ทำไมเราถึงเงียบเราก็เลยเงียบ ทีนี้รอมา
สามสี่วันเอาวันที่สี่แล้วทำไมมันไม่มาเอาตังค์
วะหรือยังไงวะเราก็เลยเกิดที่มาถึงการตาม
หาลอตเตอรี่แต่อย่าลืมว่าเราเคยซื้อขายกันแบบนี้
เป็นประจำแล้วน้องเขาก็ซื้อขายให้คนอื่นก็
เป็นประจำแบบนี้เราเข้าใจว่าสังคมอาจจะมองว่า
คุณซื้อแล้วคุณไม่จ่ายตังค์คุณอยากได้เหรอ แต่ก็มอง
กับเราบ้างว่าเราเคยซื้อขายแบบนี้แล้วคนขายเขา
ก็เคยซื้อขายแบบนี้กันเป็นประจำไม่ใช่ว่าไม่
เคยทำ นี่ไงประเด็นนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ
ทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าก็คนซื้อยังไม่ได้จ่าย
สตังค์หรือเปล่า ค่ะแล้วคนซื้อก็เป็นสิทธิ์ของคนขายไหม อะ
ก็บอกว่าเขาซื้อขายกันแบบนี้เป็นประจำไง ในฐานะ
นักข่าวนะคุณวิมลบอกว่าต้องไปสืบหาความจริงว่าแล้ว
ตกลงซื้อขายกันแบบนี้ประจำจริงไหม ต้องไปคุยกับ
คนขายเขาด้วย ลงพื้นที่ไปเลยค่ะที่วัดพระพระธาตุนาราย
เจงเวงนะคะ ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยไม่มีพิธีบวงสรวงก็เลยไม่ได้เจอนางรำแล้วก็ไม่มีการขาย
ลอตเตอรี่ แต่ก็ได้ข้อมูลมาเหมือนกันนะว่านางรำที่เนี่ยเขามีหลายกลุ่ม กลุ่มที่เป็นเพื่อนของนางไพมณีเนี่ยคือกลุ่มที่ดานาอยู่ที่บ้านมะขามป้อมอะอยู่บ้านมะขามป้อมเหรออะไปคุณวิมลวรรณ ก็ไป ไปเนี่ยไปเจอกับนายดุสิตเหมทุลินวัยหกสิบเก้าปี คุณวิมลวรรณก็เล่าเรื่องให้ฟังแบบนี้ ค่ะ
ว่าเออมันมีคดีแบบนี้มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นคุณดู
สิทธิ์ว่ายังไงเคยซื้อลอตเตอรี่กับนางรัฐไหมคุณ
ลุงดุสิตบอกโอ๊ยไม่จริงหรอก

ยักยอกลอตเตอรี่ของภัยมณี

โทรสั่งสลากสิบใบยี่สิบใบตลอด
บอกเลขปุ๊บนางรัฐก็จะเอามาส่งให้
นัดวันจ่ายสิ้นเดือนเลย

สิ่งสำคัญลุงดูสิตบอกแบบนี้
คนซื้อสลากเงินเซ็นเนี่ยนะ

จะเขือได้ว่าบ่เอาลอตเตอรี่ให้ผมอะ
เราให้ผมทุกครั้งเราสิเขียนนี่เราสิ

มีนี่ตัวอย่างนี่ ค่ะ เบิ่งเลยเพื่อ อันนี้ยังพอถึงแล้ววันที่ที่ อันนี้ถือป่ะค่ะ

แล้วว่าเขาบวกอีกยังขึ้นอีกแล้วสิบบาท

เราจัดมาให้ผมหมดได้นะ อันนี้คือ เราก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพเราเนาะ คัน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

เขียนชื่อสลักหลังไว้จริงตามที่นางไพมณีเล่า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
และไม่ได้โกงแน่นอน เขาไม่มาติดตามเราก็ต้องขายออกวันนั้นมันจะหมดเวลาแล้ว จนบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยไม่มีชื่อของพี่ไพมณีลงในสมุดนะคะ ซึ่ง ซึ่งพี่รัฐยืนยันว่าถ้าวันนั้นพี่ไพมณีตกลงซื้อจริง ก็จะต้องลงไว้ในสมุดเล่มนี้ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ลงนอกจากเราจะไปส่งก่อนเราถึงจะลงเพราะว่าเขายังไม่ได้รับของค่ะต้องรับของเสร็จแล้วก็ลงชื่อ
ถ้าเขาจะเอาเงินสดเราก็ไม่ได้ลงชื่อ ถ้าเขาซื้อเงินผ่อนเงินเซ็นเราถึงจะได้ลงชื่อค่ะ
กรณีนี้คือไม่มีชื่อพี่ภัยมณีจริง ไม่มีค่ะ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าขายให้ใครเพราะเลขเราลอตเตอรี่เราเหลือเยอะวันนั้น
ถ้าหนูมาหนูซื้อเงินสด ก็ไม่ได้ลงเล่ม ค่ะ ไม่ได้ลงค่ะ พี่รัฐไม่ได้โกงแล้วก็ไม่ได้ยักยอก
แล้วก็ขายไปจริงแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าขายไปให้ใคร
สรุปก็คือขายไปแล้วก็ไม่รู้แหละว่าไปลักลั่นหรือผิดพลาดตรงไหนตอนที่ตกลงกัน
แต่เบื้องต้นเนี่ยคุณภัยวดีเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้วใช่ไหมก็คิดว่าจะต้องเป็นหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะค่ะ
เรียกสองฝ่ายไปพูดคุยไกลเกลี่ยกันเนอะว่าตกลงแล้วมันยังไง
สุดท้ายคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาฝากบอกไว้ว่า
ความจริงก็คือความจริงค่ะอันนั้นอีกคดีหนึ่งนะคะ
อันนั้นครูปรีชาหมวดจรูน คุณผู้ชม ใช่ค่ะ